ดิฉันว่าน้องใบตองก็น่าจะชอบเพราะว่าเป็นสายต้นไม้ถูกไหมจ๊ะ
ไม้มงคลที่นิยมปลูกกันเนี่ยว่ากันว่าถ้าเลี้ยงดูมันดีแล้วถ้ามันออกดอกนะ
มันจะให้โชคเหมือนบ้านหลังนี้ค่ะ
เห็นต้นนี้แล้วเชื่อเลยว่าคนรักต้นไม้หลายคนก็ปลูกอยู่

อ่าหรือหรือจะเรียกว่าต้นกระดาษดำก็ได้

เออต้นบอนสีนี่ไม่ธรรมดา

เพราะว่าต้นบอนสีต้นนี้นะคะเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่ามันให้โชคให้ลาบ
เราก็เลยขอดูหน่อยขอดูแล้วก็ขอตามไปที่บ้านสำรงน้อย
บ้านเลขที่ยี่สิบสามหมู่เจ็ดตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์

ก่อนที่จะไปดูต้นไม้ คุณบังออนสุริยาทองอายุสี่สิบสามปีเจ้าของบ้านค่ะ
เนี่ยกำลังจุดทูบเก้าดอกไหว้ขอโชคกับต้นบอนสีต้นนี้
ว่ากันว่ามันเป็นต้นไม้มงคลนะบ้านไหนปลูกเนี่ยจะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลย

และที่บ้านคุณบังออนเนี่ยก็ปลูกต้นไม้มงคลนี้มาหลายปีแล้วค่ะ

คราวนี้เธอบอกขอหน่อยละกันปลูกมานานมันน่าจะให้โชคให้ลาบ
เลยจุดทูปเก้าดอกขอโชคลาภแล้วก็เสี่ยงทายด้วยทูบเสี่ยงทาย

เนี่ยน้องใบตองก็น่าจะชอบอีกเพราะมันเลือน

แต่บางคนสังเกตที่ปลายต้นค่ะ
ปลายต้นบางคนสังเกตที่กระดาษนี่เลย
กระดาษนี้เธอเธอบอกอะ
สิ่งที่จุดทูปมามันเป็นแบบนี้

อเอาแล้วแต่ใครจะมองตรงไหน

แต่บางคนเนี่ยไปมองปลายต้นของบอนสี

แล้วมันจะเกิดมาในช่วงวันพระ

ซึ่งปีหนึ่งต้นไม้มงคลต้นนี้นะคะ

ปีนึงมีสามดอกโผล่มาให้เห็นเท่านั้นเลย
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละคือความเป็นสิริมงคลของการปลูกบอนสีนะคะ
ยกตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมาปีหกห้า
ปีหกห้าเนี่ยเธอได้รับโชคลาภจากการถูกลอตเตอรี่
จากบอนสีมาแล้วสามครั้ง

เพราะถ้าบอน สีจริงๆจะเป็นสีที่มีสีแดงสีอะไร ด้วยใช่ เออ

ค่ะเธอก็บอกว่านี่แหละมันพิเศษ
ก็เลยขอโชคขอลาบจากต้นนี้นะคะ
ส่วนครั้งนี้จุดทูปออกมาแล้ว
เห็นไม่ชัดเธอก็เลยเขียนให้ดู
ก็แล้วแต่ว่าใครจะมองอย่างไร
จะเชื่อถือว่ามันจะเป๊ะตามที่เธอเคยถูกมาหรือเปล่า
แต่พูดถึงบอลเนี่ยดิฉันที่บ้านมีเป็นบอลกระดาษด่าง

หนอนกินใบหมดเลย

แล้วแม่เขาบอกเนี่ยมันกินหมดเลยตัวนี้
ชิเมโจตายอะตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งดิฉันอีก
แสดงว่าดีดีแล้ว

ช่ไหมก็คือการ ให้สัตว์ได้กินอิ่มนอนหลับ
การปลูกต้นไม้ของคุณแบบออร์แกนิคไง

หลังจากนั้นแมวดิฉันก็เดินมาดูหนอน
บ้านคุณนี่เป็นระบบนิเวศดีนะเป็นสวนสัตว์นะ
ถูกต้องดิฉันชอบอยู่ในระบบนิเวศที่เป็นธรรมชาติ